นะครับขณะที่ทางกรุงเทพมหานครตอนนี้ได้มีการจัดรถรางนะครับมารับส่งประชาชนที่ต้องการที่
จะมาร่วมถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
รอบเกาะรัตนโกสินทร์ด้วยครับ
จากที่ตำรวจนครบาลได้ออกคำสั่งปิดการจราจรบริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวัง
ก็ทำให้ประชาชนต้องนำรถยนต์จอดห่างจากพื้นที่การจัดงานเป็นระยะทางไกล
ทำให้วันนี้กรุงเทพมหานครจัดบริการรถรางจำนวน สี่ คัน และรถยนต์ลิมูซีน หก คัน
เพื่อคอยบริการรับส่งประชาชนที่เดินทางเพื่อมาร่วมแสดงความอาลัยและถวายศักระ
พระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชฟรี
โดยรถที่จัดบริการไว้ก็จะวิ่งในเส้นทางจากถนนราชดำเนินกลาง หน้าศึกษาพันธ์
มุ่งหน้าลานเจษฎาบดินและวนกลับมาทางศาลหลักเมือง
ไปวงเวียนกองรักษาดินแดนและมาอย่างสนามหลวง
ซึ่งประชาชนก็สามารถใช้บริการตั้งแต่เวลา เก้า นาฬิกาถึง สิบแปด นาฬิกา
และหลังจากนี้กรุงเทพมหานครจะประเมินเส้นทางระยะเวลาในการรับส่ง
เพื่อจัดสรรรถให้เพียงพอในการบริการประชาชนได้อย่างเต็มที่
ส่วนมาตรการในการรักษาความปลอดภัยนะครับพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ระบุว่าได้สั่งการให้กองบัญชาการตำรวจสันติบาล
และกองบังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาล
จัดกำลังลงพื้นที่เพื่อเฝ้าระวังความปลอดภัยให้ประชาชน
หากกำลังไม่เพียงพอก็ทำเรื่องร้องขอกำลังพลจากหน่วยอื่นมาช่วยเสริม
ขณะที่กลุ่มจิตอาสาที่เข้ามาร่วมทำความดีนำสิ่งของเข้ามาแจกจ่ายให้กับประชาชน
เรื่องต้นตำรวจก็ได้จัดเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยดูแลและคัดกรอง
จัดระเบียบซึ่งคาดว่าจะมีความเรียบร้อยมากขึ้น